นี่ครับ
หลับเลยครับตอนแรกนั่งนั่งหลับอยู่

ดีกว่าไปดีกว่าอยู่ไม่ได้แล้วไปดีกว่า
ทำไงดีเราอยู่คนเดียวไม่มีใคร

หาเพื่อนก็คือศพนี่แหละครับที่อยู่ตรงนั้น
คือตอนแรกนอนอยู่ไกลพอหมาหอน

เอาจริงนะดิฉันว่าเขากลัวหมาเขาไม่ได้กลัวผี

เรื่องของเรื่องคลิปนี้ครับเพื่อนเขาแกล้ง

แต่ทีนี้เห็นเพื่อนนั่งหลับสับปะงกใช่ไหม

แกล้งเขาก็เลยแอบย่องออกมา

แล้วก็เปิดเสียงหมาหอนผ่านโทรศัพท์มือถือ

ก็คือเอาจริงคุณแกล้งเพื่อนไม่สำเร็จ

ไม่กลัวเนี่ยดูสิ เอออารมณ์ประมาณว่าอุ้ย เสียงดังรำคาญไป
นอนใกล้โรงศพดีกว่า ดิฉันคิดว่าเขาคงคิดว่าแบบเออดีนะ

ปวดหลัง งั้นไปน้ อนยาวๆดีกว่า สบายใจ โอ เออสุดท้ายคือสุดยอดความกล้า

ที่ชื่อว่าพี่จุดแสงจันทร์นะครับ